ที่จังหวัดสมุทรประการนะคะมีภรรยาพร้อมกับพ่อนะคะ
เดินทางไปแจ้งความบอกว่าลูกหายตัวไปตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมานะคะสรุปสุดท้ายเมื่อวานนี้ไปพบว่าเป็นศพ
ถูกฆ่าโหดมากนะคะก็คือฆ่าเสร็จแล้วเอาฝังดิน
และหลังจากนั้นรถจักรยานยนต์ที่เขาใช้เอาไปทิ้งไว้ที่ป่าร้าง
การไปพบตัวครั้งนี้ตำรวจสืบสวนนะคะ
จนไปทราบว่าคนที่ฆ่าเป็นแฟนใหม่ของอดีตกิ๊ก

เป็นเรื่องของชู้สาวสรุปว่าเป็นเรื่องของชู้สาวนะคะ

ประวัติไม่ธรรมดาโหดร้ายมาก
จนกระทั่งลูกน้องเนี่ยกลัวมากเลยร่วมมือฆ่าครั้งนี้มีทั้งหมดห้าคนด้วยกันนะคะ
นอกจากนี้เป็นผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ด้วย
จากกรณีย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องนี้เริ่มต้นมายังไง
ก็คือนางสิริญญาของรอดอายุยี่สิบเอ็ดปีไปแจ้งความกับตำรวจภูทรบางเสาทง
หลังจากที่นายชัยประสิทธิ์บุญเลิศสามีหายตัวไปตั้งแต่เย็นวันที่สองกุมภาพันธ์นะคะ

ซึ่งต่อมาตำรวจพบเพียงรถจักรยานยนต์ของผู้ตายทิ้งไว้ในป่าย่า
บริเวณใกล้เคียงกับวัดบัวโรยพบโทรศัพท์มือถือด้วย
จากนั้นตำรวจเอามาตรวจสอบนะคะพบว่าก่อนเกิดเหตุนายชัยประสิทธิ์ที่หายไปคนนี้
แชทเฟซบุ๊กพูดคุยกับนางสาวแปรทิพย์โลกรักอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ตำรวจก็เลยติดตามไปจับกลุ่มนางสาวแปรทิพย์ได้พร้อมกับชายอีกหนึ่งคน
นี่คือนางสาวแปรทิพย์ ไปติดตามได้พร้อมกับชายอีกหนึ่งคนซึ่งชื่อว่าโอเนี่ยนะคะ
ควบคุมตัวมาสอบสวนนำมาสู่การค้นหาศพของนายชัยประสิทธิ์
ที่ถูกฆ่าฝังดินไว้ที่ที่ดินรกร้างในอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก่อนที่จะพาผู้ต้องหาไปชี้จุดฝังศพเมื่อวานนี้
อันนี้คือจุดเริ่มต้นจนนำมาสู่การไปพบศพนะคะ
ทีนี้คนที่จับกลุ่มมาได้นางสาวแปรทิพย์เนี่ยให้การว่าก่อนหน้านี้
ทำงานบริษัทเดียวกับผู้ตายคบหากับผู้ตายระยะเวลาหนึ่ง
เมื่อทราบว่าผู้ตายมีครอบครัวแล้วก็เลยแยกทางกันแล้วก็ลาออกจากงานด้วย
กระทั่งมาคบกับนายสมศักดิ์เล็ดลอดหรือว่าโออายุยี่สิบเก้าปี
ก่อนเกิดเหตุนะคะผู้ตายเนี่ยทักแชทเฟซบุ๊กมา
ตอนนั้นโทรศัพท์อยู่ที่ไนโอแฟนใหม่
จึงทำให้นายโอเห็นข้อความค่ะไม่พอใจ
สวมรอยพูดคุยเลยพูดคุยอย่างเดียวไม่พอนัดมาพบด้วย
แล้วลงมือทำร้ายนายชัยประสิทธิ์จนบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่จะให้เพื่อนร่วมกันห่อร่างนายประสิทธิ์
ไปทิ้งไว้ในซอยวัดบัวโรยพร้อมกับรถจักรยานยนต์นะคะ
จากนั้นวันรุ่นขึ้นทราบข่าวว่าตำรวจพบรถจักรยานยนต์
ที่นำไปทิ้งแล้วนายโอก็เลยให้เพื่อนเนี่ย
ตามไปเอาร่างของผู้ตายไปฝังที่ป่าหลังโรงเรียน
วัดต้นหมันในอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซาอีกทีค่ะ
นายมานพบุญเลิศนะคะเป็นพ่อของผู้ตายพร้อมด้วย
นางสาวสิริญญาภรรยาของผู้ตาย
เดินทางไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวนสพบังเสาทงนะคะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครอบครัวบอกทำใจไม่ได้
โหดร้ายเกินไปอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ฝั่งพ่อเนี่ยอโหสิกรรมนะ

ผมอโหสิกรรมผมรู้ว่าลูกชายผมเนี่ยทำอะไร
ก็คือลักษณะเขามีความเจ้าชู้เนี่ยนะคะ

แต่ฝั่งพันรยาเขาบอกไม่อโหสิกรรมนะคะ
สำหรับคดีนี้มีผู้ก่อเหตุหลายคน
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพวังเสาทงจิตติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วห้าคน
อยู่ระหว่างเร่งติดตามจับกลุ่มตัวหัวโจกเลย
ก็คือนายโอเป็นหัวหน้าแก๊งด้วยมือฆ่าด้วย
นอกจากนี้ติดตามจับกลุ่มตัวนายถนอมศักดิ์ดีสละหรือว่าต้อม
คนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้ที่มัดมือผู้ตาย
อีกหนึ่งคนนางสาวปิยพรเป็นน้องสาวของนายโอที่พานายโอหลบหนีนะคะ
เพิ่มเติมประวัติของนายโอ
นายโอเนี่ยพบว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่นานเกือบสิบปีแล้ว
เคยเข้าออกคุกมาแล้วหลายครั้งและมักพกพาอาวุธปืนติดตัวตลอดเวลานะคะ
ใครที่พบเห็นหรือว่าได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนายอูเนี่ยนะคะให้แจ้งตำรวจนะคะ